ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้นะฮะ
มีรถยนต์คันหนึ่งก็ไปชนมาจากที่อื่นนั่นแหละแล้วก็หนีมาขับขึ้นทางด่วนแล้วขับย้อนสอน
ไปชนรถชาวบ้านต่ออีกบนทางด่วนอีกนะมีคลิปจากกล้องหน้ารถของคันที่เขาประสบเหตุนะฮะ
ที่เขาสามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
ทางด่วนศรีรัฐนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะ
ชัดเจนนะครับว่ามันมีรถเก๋งสวนขึ้นมา คันนี้โชคดีเขาไม่โดน ใช่
เพราะว่าสวนมาทางเลนขวาเขาวิ่งเลนซ้าย เกือบถึงกลางเลนอะ
ไม่งั้นนี่ถ้าอยู่เลนเดียวกันประสานงานเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม
แปดโมงครึ่งเนี่ยอ่าประมาณแปดโมงสิบนาทีเนี่ย
เช้าวันนี้อืมกรุงเทพก็โล่งนะค่ะ
มาฟืดขึ้นมาเลยนะครับ นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ ความเร็วกันดีใช่ล่ะ
เร็วด้วยคือคันนี้ เขามีกล้องหน้ารถก็บันทึกภาพไว้ได้และโชคดีที่เขาไม่มีการเฉียวชน
ที่มีนางสาวกฎชพรศรีชนัดแล้วก็นางสาวดวงพรช้างศาสตร์
อายุห้าสิบเจ็ดปีทั้งคู่นะครับนั่งมาด้วยกันแล้วเขาก็บาดเจ็บอยู่ในรถ
ส่วนฮอนด้าคันก่อเหตุ พอชนแล้วเนี่ยก็เสียหลัก
หมุนไปชนแท็กซี่คันนี้ สีเขียวเหลือง เยินเลยอะ
คือข้างหน้าเนี่ยฝากระโปรงหน้าแล้วก็ด้านซ้ายนี่แบบพังหนักอะ
ส่วนในคันก่อเหตุก็หนักไม่แพ้กัน นะฮะ เละเทะกันไปหมดเลย
แท็กซี่สีเขียวเหลืองเนี่ยนะ นายปัญญาชาลีอายุยี่สิบเจ็ด
เป็นคนขับบาดเจ็บแล้วมีผู้โดยสารมาสามคนค่ะ
เป็นคนไทยคนหนึ่งชื่อนายนัทพลโพคำกับนักท่องเที่ยว
ชาวฝรั่งเศสอีกสองคน โถ อุตส่าห์จะมาเที่ยว
ได้ไปเที่ยวโรงพยาบาลแน่เลยทีนี้ ใช่เฉพาะบนทางด่วนศรีรัฐเนี่ยนะ
เสียหายไปสามคันหนึ่งในนั้นก็คือคันที่ก่อเหตุ
มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคนรวมทั้งคนขับรถคันก่อเหตุด้วย
เจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบบนทางด่วนนะครับรถทั้งสามคันก็ไปไหนไม่ได้ครับ
ก็จอดนิ่งอยู่นะฮะบนทางด่วนศรีรัฐขาออก
ใกล้ทางลงถนนศรีนครินก็รีบนำตัวผู้เจ็บทั้งหมด
ส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายรถไปนะฮะ
เก็บไว้ที่สอนอทางด่วนสองนะครับท้องที่เกิดเหตุ
เกิดขึ้นช่วงเช้าประมาณแปดโมงเช้าครับ จากการตรวจสอบทำให้ทราบว่า
อายุยี่สิบเก้าปีซึ่งบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างเนี่ยนะ
ก่อนที่จะมาขึ้นบนทางด่วนย้อนสอนขึ้นมาแล้วมาชนเขาสองคันเนี่ย
ก็ไปชนรถมาอีกหลายคัน อืม ข้างล่างเนี่ยนะในท้องที่สอนอหัวหมากเนี่ย
ชนแท็กซี่ชนรถพยาบาล ชนจักรยานยนต์ ค่ะ โอ้ย
รวมแล้วห้าคันบาดเจ็บห้าคน นี่ทำแต้มอะไรอยู่ไหมเนี่ย
ข้างล่างชนห้าคันบาดเจ็บห้าคนข้างบนชนสองคันบาดเจ็บห้าคน
โอ้โห โอ้โห คือจาก ข้างล่างเนี่ย
ชนเขาแล้วหนีขึ้นมาย้อนสอนขึ้นมาบนทางด่วนเพราะตอนนั้นไม่มีใครตามทันนะครับ
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยทุกคันเขายืนยันว่าคันที่ชนเขาเนี่ยคือฮอนด้าสี ขาวชัดเจนนะ ครับ
จำทะเบียนได้ด้วยใช่ไหม จำได้ชัดเจนเลยตำรวจก็เลยเนี่ยฮะคาดว่า
ก่อเหตุข้างล่างแล้วก็ขับหนีขึ้นมาย้อนสอนขึ้นมาบนทางด่วนจนมาเกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นอีก
เมื่อช่วงบ่ายนะครับหลังจากเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้า
ญาติของคนขับแท็กซี่ที่บาดเจ็บอยู่ก็มาพบตำรวจสอนอทางด่วนสอง
เพื่อมาขอพวกโทรศัพท์มือถือของคนขับแท็กซี่แล้วก็ของ คนไทยที่เขาเป็นไกด์นะครับ
เพื่อจะเอาไปให้กับเจ้าของที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเขาต้องติดต่อญาติ
แล้วก็ต้องแจ้งไปยังญาติของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสองคนที่เขาบาดเจ็บด้วย
หนึ่งในญาติของคนขับแท็กซี่บอกว่าตอนนี้คนขับแท็กซี่กับไกด์ชาวไทยอาการดีขึ้นแล้ว
คนขับแท็กซี่เจ็บที่หน้าอกกับแถวคอหมอต้องเข้าเฝือกอ่อนดามคอไว้นะฮะ
ส่วนชาวต่างชาติสองคนที่มานะครับ ต้องยังอยู่ในห้องไอซียูนะ
เข้าไอซียูเลย เข้าไอซียูเลยนะ
โห ก็ตอนนี้ก็ยังเก็บหน้าอกแล้วก็เก็บคอคอก็สั่น ที่ดานคอ อันนี้หมายถึงพี่โชเฟอร์ใช่ไหม
คือตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็อายัดตัวไว้แล้วเดี๋ยวต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ซึ่งตำรวจบอกว่า คนที่ขับรถคันก่อเหตุบาดเจ็บขาหักทั้งสองข้าง
ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
แต่ต้องรอผลอย่างละเอียดจากทางแพทย์ก่อน
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานให้ชัดเจน
แล้วก็จะแจ้งข้อหาแต่ยังไงถูกดำเนินคดีแน่แน่โอ้โห